ปกติแล้วเนี่ยเขามีพระในรถเปลี่ยนเป็นนกในรถแต่พาไปดูของขลังที่ป้องกันสิ่งไม่ดีอย่างพระร่วงหน่อย
พระร่วงองค์นี้เป็นของแท้หาดูยาก
โอ้ ว่า โอ้ย ว่า อยากจะบอกว่า ใคร ที่ หัวเราะ คลิปนี้ ขอให้พระลงโทษอย่าง หนัก โอ้ เออ ค่ะ เออ โอ๊ ย
ต้องกราบขออภัย เจ้าค่ะไม่ทัน แล้ว
ดิฉันมีคำถาม เราบาปไหม ว่า
คือเราก็ค่อยไปชำระล้างบาปทีหลังแล้วกัน

เอาจริงนะพระท่านอาจจะทั้งเจ็บทั้งจุก
แต่เป็นอิทธิฤทธปฏิหารเลยนะพระร่วง
ไม่ได้เห็นกันง่ายๆนะ พระร่วงของแท้แต่อย่าลืมฮะ เสียงยังไง จริงๆ ต้องมีเสียง ปุ๊กได้ไหม คือแบบว่า
เป็นแบบพระร่วงที่ของแท้จะต้องมีเสียงดังอุ๊ก

เรานะแล้วเนรก็อย่าลืมไปนวดให้ เออนวดให้ทันด้วยล่ะ